เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ระทึกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีวัยรุ่นนำรถจักรยานยนต์ป้ายแดงขึ้นเรือข้ามฟาก
แต่ว่าพอขึ้นเรือไปแล้วเนี่ยยังคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์
พอเรือออกพุ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งคนทั้งรถนะคะ
แล้วว่ายน้ำไม่เป็นโอ้โหเพื่อนกระโดดลงไปช่วย
ก็ว่ายน้ำไม่แข็งจนต้องมีพลเมืองดีเป็นเด็กนักเรียนชั้นมห้าเองนะคะ
กระโดดลงไปช่วยจนปลอดภัยค่ะ
เชือกดึงเข้าไปดิดึงเข้าไปดิ ดึงเข้าไป จ่อไว้ดอดแล้วดีแล้ว เสื้อดำสุดยอดมาก ถ้าไม่ได้ไม่ได้เพื่อนคนนี้นะตายตายแน่นอนเพราะว่าจมแล้ว

เนี่ยคนที่อยู่ข้างล่างไอ้เสื้อดำก็เกือบแย่แล้ว

คือตามคลิปเลยค่ะชื่นชมคนที่กระโดดลงไปช่วยค่ะ

คือวัยรุ่นชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินตกลงมาจากเรือข้ามฝาก
แล้วว่ายน้ำไม่เป็นดำผุดดำไหว้จะหมดแรงอยู่แล้ว
เพื่อนที่ใส่เสื้อสีดำที่มาด้วยกันรีบกระโดดลงไปช่วยแบบไม่คิดชีวิต
ทั้งที่ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่แข็ง
ตอนแรกเกือบจะจมทั้งคู่นะคะ
แล้วสุดท้ายมีวัยรุ่นชายเสื้อสีดำอีกคน ว่ายน้ำไปช่วย
คนขับเรือก็รีบโยนเชือกลงไปให้จับแล้วดึงเข้ามาใกล้เรือค่ะ

คนขับเรือก็ค่อยปรับทิศทางเรือนำเข้าฝั่ง
ทีมข่าวของเราตามเรื่องให้นะคะไปที่ท่าเรือวัดขุนพรมที่พระนครศรีอยุธยา
คือจะเป็นท่าเรือรับส่งผู้โดยสารและรถจักรยานยนต์ข้ามฟากค่ะ
นายเจนโชคอายุหกสิบสามปีเป็นคนขับเรือ

นักศึกษานำรถจักรยานยนต์ป้ายแดงลงเรือเพื่อข้ามฟาก
แต่เจ้าของรถนั่งคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ
พอปิดไม้แผงกั้นหัวท้ายออกเรือปุ๊บพุ่งเลย
พุ่งไปทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งคนนะคะ
ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีคนกระโดดลงไปช่วย
ตัวคนขับเรือบอกว่าก็โยนเชือกไปให้เกาะแล้วค่อยขยับเรือไปเทียบ
ในฐานะผู้ประกอบการเรือก็บอกว่าจริงแล้วแจ้งตลอดนะเตือนตลอดนะ
ว่าคนที่นำรถจักรยานยนต์ลงเรือเพื่อข้ามฟากเนี่ยต้องดับเครื่อง

นักเรียนฮีโร่ค่ะนายพิชยุทธ์ประสบเหมาะอายุเพิ่งสิบหกนะคะ
เรียนอยู่มห้าโรงเรียนชุมชนป้อมเพชร
นี่คือน้องที่กระโดดน้ำลงไปช่วย
น้องเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุมารอเรือข้ามฟาก
เพื่อนของเขาที่ลงไปช่วยก็ดูจะไม่ไหวเหมือนกัน
เลยตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยทั้งคู่
ภูมิใจมากที่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทั้งสองคนค่ะ
กำลังจะออกแล้วเหมือนว่ารถนี่แหละครับ
ไม่รู้ว่าคันเร่งค้างหรือว่าเขาตกกระใจโดนครับ
แล้วรถก็พุ่งฝ่าไม้กั้นลงมาเลยครับ

แล้วผมก็โดดลงไปที่หลังอีกทีหนึ่งก็ไปช่วยเหมือนกันครับ อืมอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจกระโดดมาช่วยเขา ก็เห็น
เขาบอกว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นครับก็เลยลงไปช่วยครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาชื่นชมน้องพิชยุทธ์เยอะมากนะคะ
ทั้งหน้าจอและเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาค่ะ
นายเพียรทรนาคศุกร์ก็บอกว่าได้เข้าไปตรวจสอบแล้ว
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่ารถจักรยานยนต์คันเร่งค้าง
แล้วคนที่เอารถจักรยานยนต์ลงเรือคล่อมอยู่ด้วยเลยพุ่งลงไปทั้งคนทั้งรถ
ก็ต้องเน้นย้ำนะคะเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะดับเครื่องยนต์ตอนที่อยู่บนเรือ
ต้องมีป้ายเตือนมีเครื่องกั้นมีเสื้อชูชีพด้วยค่ะ เกิดจาก คันเร่งของมอเตอร์ไซค์
ครับซึ่งเป็นออโต้เวลาจอดมันก็จะดับและหลังจากนั้นมาก็จากการสอบถามแล้วก็อาจจะเป็นคันเร่งค้างในนั้นมาก็ผ่านที่กั้นออกไปสำหรับมาตรการของเราเนี่ยเราก็มีมาตรการอยู่แล้วนะครับขอความร่วมมืออยู่แล้วในเรื่องของการดับเครื่องยนต์แล้วเราก็เพิ่มมาตรการเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวเรือถ้าสังเกตดูถ้าเป็นไม้มันก็จะลื่นในเรื่องช่วงของหน้าฝน
เราก็เอากระดาษทรายมา แล้วก็เรื่องของเครื่องกั้นเนี่ยครับเป็นเป็นระบบที่ว่าเป็นเครื่องกั้นเหล็ก เพื่อไม่ให้จักรยานมันลื่นไอ้มอเตอร์ไซค์ลื่นไหลลง นะครับเราก็เพิ่มมาตรการมาเรื่อยๆ
ส่วนน้องทั้งสองคนที่ประสบเหตุนะคะปลอดภัยแล้ววันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ายังมีอาการแน่นหน้าอกทางโรงเรียนชุมชนป้อมเพชรก็เตรียมจะมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับน้องพิชยุทธนะคะฮีโร่คนเก่งที่กระโดดลงไปช่วยน้องสองคนแรกที่ตกลงไปอะค่ะคือคนแรกตกลงไปก่อนคนที่สองไปช่วยก็ท่าจะแย่เนี่ย
น้องคนนี้น้องพิชยุทธ์เดี๋ยวจะได้รับมอบโล่จากทางโรงเรียนด้วยนะคะ
นี่คือฮีโร่คนเก่งจริงก็ต้องชื่นชมน้องที่เป็นพลเมืองดีค่ะ